ออนไลน์นะคะเขาเผยแพร่ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เป็นภาพของตำรวจสพโพกลางจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ขอเข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง
โดยอ้างว่าบ้านหลังนี้มีคนที่ไปเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดนะคะ
แต่ว่าช่วงที่ปฏิบัติการเขาบอกมีลักษณะเชิงข่มขู่

จะเห็นว่าภาพในคลิปเสียงค่อนข้างชัดเจนนะคะ
มีการโต้เถียงกันเสียงดังเลย
แล้วตำรวจเนี่ยบางกลุ่มไปล็อกคอชายหนุ่มคนหนึ่ง
ซึ่งอยู่ในห้องนอนถ้ำกลางผู้ที่อยู่ในบ้าน
มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งผู้สูงอายุ
ต่อมาได้ให้ชายหนุ่มคนที่ถูกล็อกตัวเนี่ย

ลูกชายเจ้าของบ้านนะคะซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เอาภาพภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขาติดอยู่ในบ้านเนี่ย
ไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
แล้วก็เปิดเผยว่าติดแฮชแท็กแบบนี้นะ
เถื่อนหรือไม่ตำรวจสพโพกลางโคราช
อ้างคำซัดทอดจากผู้ต้องหาบุกบ้านตรวจฉี่
ค้นหาคนเสพเจอฉี่ใส
ไปไม่เป็นงามไส้

พอคลิปคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ต
วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ

ชื่อว่านายยวนกิ่งโคกรวดอายุหกสิบเก้าปี
เขาเล่าแบบนี้ก่อนนะบอกบ้านหลังนี้อยู่กันเก้าคน
และในวันเกิดเหตุกลุ่มตำรวจมาเป็นกลุ่มนับได้ประมาณ หกถึงเจ็ด คนนี่แหละ
อ้างว่าเป็นตำรวจปปสมากับตำรวจสภโพกลางขอตรวจค้นบ้าน
ทอดว่าซื้อยาบ้ามาจากลูกชายคนโตของเขา
เมื่อเข้ามาแล้วใช้วาจาข่มขู่พูดจาเสียงดัง
แล้วก็เข้ามาล็อกแขนลูกชายคนเล็กด้วย
ก่อนที่จะเข้าไปเปิดประตูห้อง

แม้ว่าตัวเองจะพยายามคุยกับตำรวจ
บอกกับตำรวจแล้วว่าไม่มีใครเกี่ยวข้องในบ้านนี้

ราวกับว่าครอบครัวของตัวเองเป็นผู้ต้องหาแล้ว

เอาไปฟังเสียงเจ้าของบ้านค่ะ
กดคอคนนี้บอกก้มลง
ก้มลง ผมก็เลยเดินเข้าไปบอกไม่ต้องกดไม่ต้อง
นั่นแล้วเขาเลยดึงออกมานี่
ตำรวจก็ต้องหาหมายค้นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่ไม่คุยด้วยเขามากระชาก
เข้ามาเลยตอนแรกนะ

จะมาจับมีเด็ก เล่นยาก็จับมาได้
บอกก็โยนมาหาทั้งลูกผมคนโตนี่
ผมบอกว่ามีกล้องก็ค่อยระงับลุงเรื่อย

บ้านผมก็จนด้วยหากินลำบาก
ถ้ามาดีๆนี่ผม ให้เขามาเลยครับ
นี่มามาโวยวายมากระชากมาขู่ทุกอย่างเลยครับ
ทีมข่าวของเรานะคะไปสอบถามคนที่ถูกตรวจปัสสาวะ
ชื่อวนายอติเทพกิ่งโคกรวดอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นลูกชายคนโตนี่แหละ
เขาก็ยอมรับว่าในอดีตเขาเคยเสพยาบ้านะ
แต่ปัจจุบันเลิกเสพมานานมากแล้ว
เมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่มาขอตรวจค้นที่บ้าน
ทั้งที่ไม่มีหมายค้นและก็แถมใช้คำพูดเชิงข่มขู่ด้วย
เขาเอาไปฟังเสียงคุณอติเทพหน่อยค่ะ
พอหลังจากนั้นเขาก็ได้นำตัวผมนะครับไปตรวจปัสสาวะนะครับ

ผลปรากฏว่าไงปัสสาวะ ปัสสาวะ
ไม่มีสารเสพติดครับ
มันบอกไม่ถูกครับพี่ บางทีผมอะเคยเสพเคยอะไร
แต่ว่าผมเลิกไปแล้วผมก็อยากเป็นคนดีเป็นอะไรอย่างนี้
หลังจากการตรวจปัสสาวะแล้วปรากฏว่าไม่พบสารเสพติด
ขอความเป็นธรรมค่ะบอกว่าตำรวจปฏิบัติหน้าที่กับประชาชนผู้บริสุทธิ์อย่างนี้

ถ้าไม่มีหลักฐานอะไรที่ชัดเจนก็ควรให้เกียรติครอบครัวของผู้ถูกกล่าวหาด้วย
ไม่ใช่บุกเข้ามาในบ้านแบบนี้มาใช้วาจาข่มขู่แบบนี้
และยังแถมมีการมาล็อกคอบังคับด้วยค่ะ